มาดูคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงกันสักหน่อย
แต่บอกเลยว่าคู่จิ้นคู่นี้แปลกมาก

น่ะสิปกติเขาต้องจิ้นชายหญิงหญิงชาย
แต่นี่เป็นการจิ้นชายชายและเป็นพระเอกเบอร์ต้นของเมืองไทยด้วย
อย่างพี่โป๊ปและพี่เต๋อค่ะคุณผู้ชม
คืองงมากว่าเขาจับมาจิ้นกันได้ยังไงนะคะแต่สืบเนื่องมาจากนี่เลย
เขาใส่เสื้อคู่หนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็เนี่ยมีโมเมนต์มุ้งมิ้งหันหน้ามายิ้มหวานใส่กันอะไรแบบนี้นะคะ
แฟนคลับเนี่ยเขาจับจิ้นกันยกใหญ่
แต่ว่าจิ้นรอบนี้อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้แบบจิ้นแบบชายหญิงนะคะแต่มันเป็นการจิ้นแบบชายชาย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพระเอกมาดหล่ออย่างพี่โป๊ปจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ ผมคุยกับเต๋อแล้วผมบอกว่าเอ้ยเต๋อ เออเลิกกับแฟนกับมา มาจิ้นกับโป๊ปก่อน เต๋อตอบ มันคุ้มไหมวะ มันตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวหนังว่าเราทำเรื่องนี้แล้วแล้ว ยินดีเหรอ
ก็หยอกล้อกันแซวกันอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบตลกขำ ก็จิ้นได้ผมก็จิ้นแบบเพื่อนๆจิ้นกัน ดีให้จิ้นใช่ไหม เกรงใจใหม่ไหมเราเกรงใจใหม่ไหม เกรงใจใหม่ไหมเหรอเกรงใจมากเลยเพราะว่า โอ้จะเกรงใจทำไม ก็จิ้นได้นะพี่โป๊ปไม่ติดนะคะ
เอาจริงคู่นี้เนี่ยเขาสนิทกันจากการเล่นภาพยนตร์ร่วมกันนะคะ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องอย่าเรียกพี่ว่าพ่อเทรนด์ลุงกำลังมาแล้ว
นะแล้วสองคนนี้เขาก็แบบว่าออกแนวแบบเป็นผู้ชายที่แบบค่อนข้างโตแล้ว
แล้วก็ดูอบอุ่นด้วยนะคะหลายคนก็เลยจับจิ้น
และอย่าลืมติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้เขาบอกว่าเข้าฉายในปีนี้